เมื่อวานนี้เป็นข่าวใหญ่มากเลยนะคะสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ย
ตีข่าวไปทั่วโลกเลยนะคะว่าไทยชาติแรกในโลกนะคะ
ฝรั่งไม่ทันผลการศึกษานี้แน่นอนเพราะฝรั่งเนี่ย
เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะคุณหมอที่เป็นคุณหมอผ่าตัด
คุณหมอศัลยกรรมที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ท่านพอฟังแบบนี้จบปุ๊บขึ้นไปข้างบนเลย
คุณหมอบอกว่าหลังจากที่ได้ฟังทางการแถลงข่าวบอกว่าฉีดไข้กันได้
ฉีดเข็มสามได้แล้วให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ไม่รู้จะเข้าไทยเมื่อไหร่คุณหมอท่านนี้บอกว่า
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่อย่างไรไง
เข็มสามบูสเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สบายหรือรับเคสผ่าตัดได้ด้วย

คุณหมอบอกว่าคืออย่างนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมา
ภูมิมันลดต่ำลงภูมิมันลดต่ำลง
พอเขาประกาศทางการประกาศบอกว่า
ใช้เวลาสามวินาทีในการคิดแล้วขึ้นไปฉีดเลย
ใช้เวลาสิบวินาทีฉีดเสร็จปุ๊บทำงานต่อเลย

ตอนเย็นอยู่เวรผ่าตัดคนไข้ไปทั้งหมดอีกหกเคส

หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วสภาพร่างกายชูกำปั้นเลย
ชูสองนิ้วแบบนี้เยี่ยมแข็งแรงสบายดีไม่มีไข้

ไม่ใช่คุณหมอศัลยกรรมท่านนี้ท่านเดียวนะคะ

คือหนึ่งคนอาจจะไม่สบายนะคะนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยเป็นผลข้างเคียง
ส่วนอีกสี่คนสบายดีนะคะ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ชมแต่ละคนเนี่ยร่างกายมันตอบสนองไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นเคสของคุณหมอคุณหมอก็มารีวิวแบบนี้ให้เราฟังนะคะ
คุณหมอทิ้งท้ายประโยคน่าสนใจมากเลยนะ
คุณหมอบอกว่านาทีนี้ไม่มีวัคซีนไหนดีที่สุดแน่นอน
จะรู้อีกทีอันไหนดีจริงก็ใช้เวลาอีกหลายปี
และที่สำคัญวัคซีนทุกชนิดมีผลข้างเคียงหมด

ต้องยอมรับนะคะว่าวัคซีนที่ กันโรคโควิดเนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วก็มีผลข้างเคียงอย่างแน่นอนนะคะ

มันช่วยลดภาวะแทรกซ้อนลดความรุนแรงของโรคได้
ทำใจไว้เลยว่าเราประเทศไทยทั่วโลก
ยังต้องอยู่กับโรคโควิด สิบเก้า ไปอีกยาวนานค่ะ